เอาล่ะมาดูลูกสะพ้ายอายุสี่สิบห้าปี
ไปร้องทุกข์บอกว่ากระเป๋าเงินของพ่อตาเนี่ยพ่อ
ขออภัยพ่อสามีอายุแปดสิบปีแล้ว
เข้าไปรักษาตัวในโรงพยาบาลที่จังหวัดสะแก้ว
ปรากฏว่าเสียชีวิต
เสียชีวิตแล้วตอนจะไปรับศพของไม่ได้คืนสักอย่าง
แล้วมีของมีค่าอยู่หลายอย่างทีเดียวครับ
นี่เป็นคลิปจากกล้องวงจรปิดของโรงพยาบาลอรัญญประเทศ
จังหวัดสะแก้วครับขณะที่นายกมลจะเขียน
ท่านอายุแปดสิบปีนะครับเข้ารักษาตัวในห้องผู้ป่วย
แล้วก็พกกระเป๋านะฮะมีเงินติดตัวไปด้วยหนึ่งหมื่นบาท
แล้วก็ใส่ไว้ในกระเป๋าเสื้อสีเหลืองฝั่งขวานะครับ
แต่ตอนเสียชีวิตเวลา สิบแปดนาฬิกาสิบนาทีของวันที่ สิบ
กรกฎาคมที่ผ่านมาญาติไปรับศพมาประกอบพิธีทางศาสนา
ปรากฏว่าสิ่งของของผู้เสียชีวิตไม่ได้รับคืนครับ
กระเป๋าเงินก็ไม่เห็นซึ่งไม่มีใครทราบว่า
กระเป๋าเงินมันหายไปตอนไหนเพราะช่วงเวลาที่เข้าไปรักษาตัวเนี่ย
ใช้เวลานานหลายวัน
แต่พอวันรุ่งขึ้นนะครับสิบสี่กรกฎาคมที่ผ่านมา
นางสาวรุ่งทิพย์อาจไทยสงศ์อายุสี่สิบห้าปี
เธอเป็นลูกสะพ้ายของนายกมลผู้เสียชีวิต
เอาหลักฐานเข้าแจ้งความกับตำรวจสภอรัญญประเทศ
บอกว่าผ่านมาเดือนครึ่งแล้วแต่คดีความไม่ได้คืบหน้าเลย
จึงไปร้องเรียนผ่านสมาคมนักข่าวนักสื่อสารมวลชนจังหวัดสะแก้วครับ
เพื่อขอให้ท่านผู้กำกับการสพอรัญญประเทศ
ช่วยตรวจสอบว่าทำไมมันช้าจังล่ะนะคุณตำรวจคดีเนี่ย
วิงวอนบอกว่าให้ความเป็นธรรมกับครอบครัวของเธอด้วย
เพราะว่าอยากจะได้ทรัพย์สินของผู้เสียชีวิตคืน
แล้วก็นำตัวผู้กระทำความผิดมาดำเนินคดีครับ

เพราะคิดว่าแค่มารักษาตัวไม่คิดว่าท่านจะเสียชีวิตกระทันหันครับ
ร้อยตำรวจเอกทวิทย์ประกอบนันพนักงานสอบสวนร้อยเวร
เจ้าของคดีเปิดเผยบอกว่าได้สอบสวนผู้ที่เกี่ยวข้องแล้ว
แต่เนื่องจากคนที่ร้องทุกข์ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์
ฉะนั้นก็เลยต้องสอบสวนผู้เกี่ยวข้องอีกหลายคน
เพื่อรวบรวมพยานหลักฐานแล้วสรุปการดำเนินการตามขั้นตอนต่อไปครับ